คุณผู้ชมคะพรุ่งนี้ต้องบอกว่าเป็นวันสำคัญของคนในแวดวงการเมืองแล้วก็ประชาชนหลายคนด้วย

พรุ่งนี้วันแรกแล้วนะคะสำหรับการรับสมัครสอสอของแต่ละพรรคการเมือง

กรกตเองเนี่ยนะโอ้โหต้องมีการซักซ้อมกันแบบเสมือนจริงเลยนะคะ
ว่าจะจัดวางตรงไหนจะจัดระเบียบอย่างไร
สำหรับพรุ่งนี้ทั้งตัวผู้ที่จะมาสมัครเองรวมถึงกองเชียร์ด้วยนะคะ
คณะกรรมการการเลือกตั้งประจำกรุงเทพมหานครหรือว่ากกตกทมค่ะ
เขาซักซ้อมการรับสมัครสอสอเขตกรทมเสมือนจริง
ที่อาคารกีฬาเวทสองสนามกีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดง
ก็มีการชี้แจงขั้นตอนการรับสมัครนะคะ
โดยให้ผู้สมัครเนี่ยมาลงทะเบียนบริเวณด้านหน้าอาคารได้ตั้งแต่ตีห้าครึ่งเลย
จากนั้นผู้สมัครและผู้ติดตามที่อนุญาตให้มีหนึ่งคนได้เนี่ยนะ
จะเข้ามานั่งในส่วนที่จัดไว้ให้ในบริเวณโถงกลางภายในอาคาร
ส่วนกองเชียร์ที่อยากจะตามมาให้กำลังใจจะต้องไปนั่งอยู่ด้านบนอัฒจันทร์นะคะ
สำรองที่นั่งเอาไว้ให้แล้ว หนึ่งพันห้าร้อย ที่นั่ง
จากนั้นแปดโมงครึ่งเป๊งเริ่มจับสลากค่ะ
เพราะว่าผู้สมัครที่เดินทางมาก่อนเวลาแปดโมงครึ่งเนี่ยจะถือว่ามาถึงพร้อมกัน
แล้วก็เน้นย้ำเลยนะคะว่าเรื่องหลักฐานการสมัครเกี่ยวกับการเสียภาษีต้องยื่นด้วย
ห้ามลืมห้ามขาดเด็ดขาด
ซึ่งบางพักนะวันนี้ที่กรกตกรทมเขาซ้อมกันบางพัก

กับเรื่องจูงใจให้ไปเลือกตั้งอะไรเงี้ยค่ะ อันนี้เป็นความพร้อมของกกตกทมนะคะในการจัดเตรียมบรรยากาศในวันพรุ่งนี้

ทีนี้มาดูต่อเนื่องกันเป็นบรรยากาศการหาเสียงเลือกตั้ง
มีความวุ่นวายเกิดขึ้นเล็กน้อยเรื่องของป้ายหาเสียง

ระหว่างพรรคเพื่อไทยและพรรครวมพลังประชาชาติไทย
กรณีนายพลภูมิวิวัฒภูมิประเทศ
ผู้สมัครสสกทมเขตสิบสี่พรรคเพื่อไทย
ออกมาระบุว่าป้ายของตัวเองที่ติดตั้ง
บริเวณเสาหน้าโรงปูนซอยรามอินทราสี่
แขวงนวลจันทร์เขตบึงกลุ่มเนี่ยถูกนำลงมา
แล้วก็มีการติดตั้งป้ายของผู้สมัครพรรครวมพลังชาติไทยแทน
อันนี้ก็มีการมาร้องเรียนกันไว้ก่อนหน้านี้
ใช่ค่ะซึ่งสองพักนี้เนี่ยเขาไปแจ้งความลงบันทึกประจำวัน
เพื่อให้ตรวจสอบเรื่องกล้องวงจรปิดบริเวณนี้แล้ว
จะได้ปรากฏข้อเท็จจริงแบบกระจ่างกันไปเลย
เดี๋ยวต้องรอทางการเขาจัดการอีกทีนึงนะคะ